เช่นเดียวกับศิลปินท่านนี้นะคะสุดฮอตเลยแฟนคลับเยอะมาก

คุณน้าที่เป็นนักร้องนำเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้กักตัวเองนั่นเองนะคะ
กับกรณีที่ไปร้องเพลงในผับแล้วมีแฟนคลับท่านหนึ่งเนี่ย

ที่แฟนคลับเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแล้ว
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะก็มีการพบข้อมูลนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยหลังจากวันนั้นค่ะทางคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ย
เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้ร่วมงานกับคุณนานะคะ
ด้วยเหตุนี้นะคะทางศิลปินและทีมงานจึงเห็นพ้องต้องกันนะคะว่า
เน้นเรื่องความปลอดภัยและความสบายใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ระหว่างนี้นะคะจึงกำชับให้คุณเป๊กผลิตโชคดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ
หน้ากากอนามัยนะคะเมื่อต้องออกไปที่ชุมชน
หมั่นตรวจคอยเช็คตัวเองเสมอค่ะ
และงดรับงานที่มีความเสี่ยงต่อการพบเจอคนจำนวนมากนะคะ
ก็งดเป็นเวลา สิบสี่ วันนั่นเอง นะคะ ใช่แล้ว ค่ะ
ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งข่าวนะคะเป็นคู่สามีภรรยาค่ะ
คุณพุทธคุณจุ๋ยเนาะอันนี้ไม่ได้เสี่ยงติดแต่อย่างใด
แต่ว่าคู่นี้เขาขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่มอบให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
คือเขาพยายามตามหาซื้อหน้ากากอนามัยจำนวน สามพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ
หรือประมาณเจ็ดสิบกล่องไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพราะว่าอย่างนี้เมื่อหลายปีก่อนโรงพยาบาลช่วยดูแลคุณพ่อของจุ๋ยเป็นอย่างดี
ก็เลยอยากจะตอบแทนบ้างซึ่งคุณจุ๋ยเขาก็โพสต์ไว้ว่า
จริงตอนนี้ทางโรงพยาบาลยังขาดแคลนอีกมากนะในหลายโรงพยาบาล
ใครมีกำลังยังสามารถไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลได้ตลอดเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากโพสต์ลงไปแบบนี้คุณผู้ชมมันก็มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ย
เข้ามาถามกันเยอะแยะเลยบอกว่าอ้าวแล้วจุ๋ยไปหาหน้ากากอนามัยจำนวนเยอะแยะ มากมายขนาด่ เนี้ย ใช
มาจากไหน หา ยากมากใช่ เพราะตอนนี้หายากมาก เลย
จุ๋ยก็เลยถือโอกาสชี้แจงแบบยาวเลยบอกว่าหน้ากากที่จุ๋ยนำมาเนี่ยนะคะ
มันไม่ใช่ของไทยนะเพราะว่าเราควบคุมการผลิตอยู่
คือที่จุ๋ยเอาไปบริจาคเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
แล้วราคาก็โหดเอาเรื่องแต่เช็คคุณภาพแล้วมันได้มาตรฐาน
คือจริงตอนนี้มันยังหาซื้อได้แต่ว่าราคามันค่อนข้างโหด
แต่ทางจุ๋ยเองเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องใช้
เธอก็เลยตัดสินใจยอมซื้อไปบริจาคนั่นเองเนาะ
ค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะคะ